จะถึงวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์
ผู้ชายคนหนึ่งทำทีไปขอดูสร้อยทองเป็นสร้อยคอทองคำ
บอกเจ้าของร้านว่าผมจะซื้อไปให้แฟน
เป็นของขวัญวันแห่งความรักขอดูสร้อยทองสองบาทซะหน่อย
แล้วยังไงต่อ ได้ไปสองเส้นวิ่งแนบเลยครับ
วิ่งสี่คูณร้อยหายไปในกรีบเมฆ ฉกของเขาไปซะอย่างนั้น
ไม่รู้ถ้าเกิดแฟนไม่รู้เขาจะดีใจไหมไอ้ทองที่ได้ไปนี่คือเป็นทองที่ขโมยเข้ามา
นะฮะนี่วงจรปิดเห็นชัดนี่ใส่หมวกนะมีหน้ากากอนามัยกับเสื้อน้ำเงินน้ำเงินยืนคุยกันอยู่
พนักงานของร้านเขาก็หยิบทองมาให้นะขอดูสร้อยคอทองคำหน่อย
เอาเส้นสักสองบาทแล้วกันนะพนักงานก็หยิบมาให้ดูสองเส้น
คุณผู้ชมดูนะอ่ะดูไปดูมาไปแล้วครับไปแล้วฮะ
คนที่มาดูช่วยกันตะคุบก็ไม่ทันพนักงานจะวิ่งออกมาก็ไม่ทันครับ
คนร้ายได้ไปแล้วครับหนีออกไปแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์
ซึ่งมีเพื่อนจอดรออยู่ข้างร้านหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ผู้ชายคนนี้นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบ่ายสองโมงครึ่งของเมื่อวาน
พนักงานกับเจ้าของร้านเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมาย
ตำรวจสั่งห้ามเอาไว้นะฮะแต่ว่าปิดร้านไปแล้วครับ
เมืองต้นทราบแค่ว่าคนร้ายได้สร้อยคอทองคำสองบาทไปสองเส้น
มูลค่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะนะกลายเป็นสี่บาท
มันก็น่าจะเป็นแสนนะฮะตอนนี้ทองก็สองหมื่นกว่าทีเดียว
บาททองคำนะครับ ทีมข่าวไปถามพนักงานของร้าน
ซึ่งร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านที่เป็นร้านโดนขโมยแต่เป็นร้านที่คนร้ายคนเดียวกันอะ
เข้าไปก่อนค่ะนะฮะร้านนี้ชื่อว่าร้านทองดำรงชัยเยาวราชอยู่ใกล้ใกล้กัน
เขาบอกว่าวันศุกร์ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุชิงทองร้านนั้นน่ะ
เข้ามาที่ร้านเขาก่อนขอดูสร้อยทองหนักสามบาท
บอกว่าขอดูไลน์ผู้หญิงหน่อยจะเอาไปให้แฟนวันวาเลนไทน์ คือมุกเดียวกันเลย
มุกเดียวกัน แต่เขาก็ไม่กล้าให้ดูเขาบอกว่าเอ๊ะดูท่าทาง ค่ะ
คือคนจะมาซื้อสร้อยสามบาทสามบาทนี่มันหกเจ็ดหมื่นนะ
เขาก็ดูท่าดูทางแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้น
มันผิดปกติไม่น่าไว้ใจนะฮะจนกระทั่งวันที่เกิดเหตุนะฮะ
ตอนแรกคนร้ายมาก่อนวันศุกร์แล้ววันที่เกิดเหตุก็มาอีกคือเมื่อวานนี้
ทางร้านก็ไม่ให้ดูเหมือนเดิมเพราะคิดว่าไม่น่าจะใช่คนที่จะมาซื้อทองปกติ
ค่ะนะจนผู้ชายคนนี้ไปก่อเหตุร้านทองอีกร้านหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กัน
ร้านนี้ก็ไม่ได้โดนอะไรไปร้านเนี้ยร้านที่ก่อหลังที่เขาออกจากร้านนั้นไป
ก็ไปเจอร้านที่สองเนี่ยโดนชิงทองไป ร้านนี้ร้านนี้ในภาพนะฮะ อ๋อร้านนี้นะ
ซึ่งก็ตอนนี้ยังตามจับไม่ได้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปนะครับแหมมาอ้างว่าจะซื้อให้ฟงให้แฟนนะ
ค่ะ สุดท้ายก็ฉกไปเรียบร้อยนะครับ